คุณผู้ชมฮะมีรายงานด่วนเข้ามาตอนนี้เขาไลฟ์กันอยู่นะฮะ
ว่าเกิดเหตุคนคุ้มคลั่งและมีอาวุธปืนถึงสองกระบอกฮะ
เป็นปืนแก๊ปสั้นหนึ่งกระบอกปืนแก๊ปยาวอีกหนึ่งกระบอก
แล้วก็มีการยิงชาวบ้านจนได้รับบาดเจ็บต้องรีบนำตัวชาวบ้านส่งโรงพยาบาลนะฮะ
ส่วนที่เห็นนี้เป็นการไลฟ์สดนะครับดังนั้น
เจ้าหน้าที่กำลังพยายามที่จะเจรจากับคนคุ้มคลั่งที่ยังคงแอบอยู่ภายในบ้าน
ใช่ค่ะนี่เราเอาจริงเข้าไปดูในเพจของกู้ภัย
ตอนนี้เขาก็กำลังไลฟ์เหตุการณ์อยู่นะ
กำลังรออยู่ว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้เมื่อไหร่
ใช่นะครับเพราะว่าถือเป็นบุคคลอันตรายนะฮะมีปืนถึงสองกระบอกด้วยนะครับ
เป็นพื้นที่ที่บ้านซำป่าหันที่อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีนะฮะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามปิดล้อมพื้นที่และกำลังเจรจานะครับ
ซึ่งบ้านของคนที่ถูกยิงอยู่หน้าบ้านของคนเจ็บ
คุณผู้ชมฮะดังนั้นชาวบ้านเขาแตกตื่นกันนะครับ
และเจ้าหน้าที่กำลังพยายามที่จะระงับเหตุการณ์นี้ให้ได้
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่บานปลายขึ้นคุณผู้ชม
เราให้ดูช่วงไลฟ์สดตอนนี้ก่อน และเดี๋ยวสักครู่เราจะติดตามรายละเอียด ค่ะ
ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันด้วยนะครับเป็นเหตุด่วนที่รายงานเข้ามานะครับ